คุณผู้ชมครับกลางดึกของคืนที่ผ่านมานั้นเกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นไม่ต่ำกว่า สี่ คนนะครับใช้ปืนยิงข่มขู่วัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งจนกระทั่งรถจักรยานยนต์ที่ขี่มานั้นเสียหลักพลิกคว่ำเป็นเหตุทำให้วัยรุ่นสองคนเสียชีวิตนะครับ
เรื่องนี้ที่เกิดขึ้นบีบหัวใจของทั้งสองครอบครัวเป็นอย่างมาก และทางครอบครัวนั้นเดินทางมาร้องเรียนกับไทยรัฐทีวี เพราะเกรงว่าคดีนี้อาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ย้อนรอยคดีนี้พร้อมกันจากรายงานครับ
ก็อยากจะฝากอยากจะให้เขาคิดสักนิดนึงก่อนที่เขาจะทำ
ว่าชีวิตเนี่ยชีวิตหนึ่งชีวิตหรือสองชีวิตที่พวกเขาทำกับความไวขนองของพวกเขาเนี่ย มันสร้างความเสียหายและความสูญเสียให้กับพ่อแม่คนอื่นเขามากมายขนาดไหน
อยากให้เขาคิดอยากให้พ่อแม่เขา อยากให้พ่อแม่ก็สั่งสอนลูกเขาให้ดีกว่านี้เหมือนกับที่เราสั่งสอนลูกเราว่าเราไปทำคนอื่นเนี่ยมันเป็นยังไงอยากให้เขาคิดอยากให้เขาพิจารณาแล้วก็ให้มันสำนึกผิดบ้าง
นางอรพินกิจนิยมมารดาของนายสดายุกิจนิยมอายุ สิบเจ็ด ปี หนึ่งในเยาวชนที่เสียชีวิตจากเหตุถูกกลุ่มวัยรุ่นใช้ปืนไล่ยิงพร้อมถีบรถจักรยานยนต์จนเสียหลักเกิดอุบัติเหตุบอกเล่าถึงความรู้สึกหลังต้องสูญเสียลูกชายอันเป็นที่รักเหตุเกิดบนถนนนิมิตรใหม่เมื่อกลางดึกวานนี้
เหตุการณ์นี้ยังมีนายสดายุกิจนิยมและนายปรมัตถ์เวียงเงินนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกโรงเรียนสวนกุหลาบปทุมธานีพร้อมกับเพื่อนอีกสองคนได้ไปเดินซื้อของที่ตลาดนัดรถไฟย่านนวมินทร์โดยระหว่างทางที่กลับบ้านได้มีกลุ่มวัยรุ่นสี่คนแต่งกายคล้ายเด็กช่างกลขี่รถจักรยานยนต์มาสองคันโดยหนึ่งในคนร้ายได้ชักปืนออกมาจ่อที่นายสดายุแต่นายสดายุได้ถอดหมวกกันน็อกออกและบอกกับคนร้ายว่าไม่ได้เป็นเด็กช่างกล
แต่คนร้ายก็ไม่สนใจใช้เท้าถีบรถจักรยานยนต์จนล้มหัวกระแทกพื้น
ส่งผลให้นายสดายุและนายปรมัติเสียชีวิตคาที่
จากนั้นจึงขับขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
นางมาลีเวียงเงินมารดาของนายปรมัติเปิดเผยว่า
อยากให้ตำรวจนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
พร้อมฝากไปถึงคนร้ายให้มามอบตัวและกลับตัวกลับใจ

และอยากให้นึกถึงหัวอกของคนเป็นแม่
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีแล้วก็จับตัวคนร้ายให้ได้ค่ะ
เพราะว่า มันเป็นอะไรที่แบบว่าสูญเสียแบบ
มันไม่น่าที่จะสูญเสียคือไม่อยากให้ข่าวมันเงียบ
คืออยากจะให้ออกสื่อออกข่าว
อยากจะให้เชื่อดไก่ให้ลิงดูว่าคือเราเอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้วนะ
ไม่งั้นก็จะมีต่อไปเรื่อย
โดยที่ไม่จบไม่สิ้นก็จะมีการเสียชีวิตของคนที่ไม่รู้อีโน่อีเหน่

ซึ่งหนึ่งชีวิตกว่าจะโตค่ะ
มันไม่ใช่ง่ายถ้าลองเป็นลูกคุณบ้างคุณจะรู้สึกยังไง
โดยในวันนี้ญาติของนายสดายุและนายปรมัติ
ได้เข้าติดต่อขอรับศพเยาวชนทั้งสองคนจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนา
โดยจะมีการตั้งบำเพ็ญกุศลนายสดายุที่วัดพญาปราคอง สิบสอง
เป็นเวลา ห้า คืน ก่อนจะมีพิธีชาปนกิจในวันอาทิตย์ที่ สิบ เมษายน
ส่วนนายปรมัติจะมีการตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดลาดปลาเขาย่านมีนบุรี
โดยจะเริ่มสวดอภิษฐรรมคืนแรกในวันที่ เจ็ด เมษายน
ก่อนที่จะมีพิธีชาปนกิจในวันที่ สิบ เมษายนเช่นเดียวกัน
โดยในวันพรุ่งนี้จะมีพิธีเชิญวิญญาณของเยาวชนบริเวณที่เกิดเหตุในเวลา เก้านาฬิกา ขณะที่ความคืบหน้าทางคดีพันตำรวจเอกธนชัยอุตสาหกิจผู้กำกับ
สถานีตำรวจนครบาลนิมิตรใหม่ได้เปิดเผยว่าขณะนี้ได้มีการเชิญเพื่อนของผู้เสียชีวิตที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบสวนอย่างละเอียดเรียบร้อยแล้ว
เมืองต้นพนักงานสอบสวนได้รับแจ้งว่า
เกิดอุบัติเหตุบริเวณป้ายรถประจำทางถนนนิมิตรใหม่ย่านมีนบุรี
จึงได้ลงพื้นที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตสองคน
ซึ่งจากคำให้การของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่า
ถูกไล่ยิงมาจนทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำนั้น
ในที่เกิดเหตุยังไม่พบรอยกระสุน
คาดว่าเป็นเพียงอุบัติเหตุเท่านั้น
พร้อมเตรียมตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน